วันนี้เนี่ยเขาจะมีการประชุมว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
มติโดยรวมของทุกชาติจะเลื่อนการแข่งขันหรือไม่ครับ
มีการสอบถามคุณพาทิศสุภพงศ์ครับเลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ก็บอกนะครับว่าสมาพันธ์ฟุตบอลของอาเซียนได้ตั้งคณะทำงาน
ซึ่งตัวเขาเองนั้นเป็นหนึ่งในคณะกรรมการ
โดยก็มีการประชุมนะครับเตรียมรับมือกับสถานการณ์ต่าง
เนื่องจากว่าสถานการณ์ในปัจจุบันนั้น
หลายชาติก็ยังคงได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
วันนี้ครับจะมีการประชุมในครั้งที่สองเพื่อหาข้อสรุปว่า
การแข่งขันจะมีขึ้นตามเดิมหรือเปล่า
คือยี่สิบสามพฤศจิกายนถึงสามสิบเอ็ดธันวาคม

เบื้องต้นนะครับจากการประชุมในครั้งแรก
ชาติแสดงความกังวลแล้วก็อยากให้
การจัดการแข่งขันบอลลีกในประเทศนั้นเสร็จสิ้นไปก่อนครับ
แต่ณปัจจุบันสถานการณ์ของหลายชาติ

จึงมีคณะกรรมการนี้เกิดขึ้นเพื่อ
เฝ้าดูสถานการณ์แล้วก็อัปเดตนะครับ

จะมีการประชุมครั้งที่สองนะครับ
ก็น่าจะมีผู้ที่เกี่ยวข้อง ฝ่ายจัดการแข่งขัน
ผู้ที่เป็นตัวแทนสิทธิประโยชน์ต่างเข้ามาพูดคุย
เบื้องต้นที่คุยกันหลายประเทศเอง
ก็ประสบปัญหาคล้ายกับเรานะครับ
ทุกประเทศก็อยากจะโฟกัสในการแข่งขันฟุตบอลลีกในประเทศ
ที่สามารถดำเนินการได้ง่ายกว่าการจัดการแข่งขันระดับนานาชาติ

แต่ยังไม่ได้มีการขับเคลื่อนหรือสรุปอะไรนะครับ
เพราะว่าต้องพูดคุยแล้วก็รับฟังหลายแง่มุมด้วยนะครับ
ซึ่งพรุ่งนี้ก็คงจะได้ความชัดเจนขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่ง

ยังไม่สามารถตอบได้ว่าต้องเลื่อนการแข่งขันออกไปหรือไม่
เพราะว่าฟุตบอลอนาชาติทุกรายการ
ว่าตอนนี้จะมีการยืนยันวันแข่งมาแล้ว
แต่นั่นคือการวางแผนเพื่อเตรียมการทำงานล่วงหน้า
ซึ่งต้องดูว่าสถานการณ์หลังจากนี้จะเป็นอย่างไรครับ